โอ้โหขยันจริงค่ะว่าที่ผู้ว่ากรทมคุณชัชชา
สิทธิพันธ์ทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นทุกวันเลยลงพื้นที่ไปตลาด ครับ
กะปิค่ะลงพื้นที่ไปปุ๊บแม่ค้ามาร้องทุกข์ปั๊บเลยนะคะ
ไปดูกันหน่อยใช่มาร้องทุกข์บอกว่ามาเฟียมาเก็บค่าที่แพง
โอ้โหเรื่องใหญ่นะ ลองดูค่ะ ท่านผู้ว่าคะท่านผู้ว่า ครับท่านครับ ท่านผู้ว่าคะรู้ไหมคะตลาดบางกะปิมีเรื่องร้องเรียนนะคะ เรื่องมีพวกมาเฟียมาเก็บสัมปทานตลาดกทม แล้วส่งให้ผู้ว่าคนที่คนก่อนก็เงียบส่งไปทางสสก็ยังเงียบ เป็นตลาดของกทมค่ารถแพงไปเอกชนส่งไปที่ไเรื่อง ครับผม หนก็เงียบขอให้ท่านตรวจสอบให้
ด้วย ครับยินดีครับ พวกเราก็ขายไม่ดีอยู่แล้วตั้งโควิด แล้วมาปล่อยให้สัมปทานแล้วมาขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ย

หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่เห็นคืบหน้าเลย
คุณชัชชาติรับเรื่องแล้วยังไง เดี๋ยวดูต่อนะ คือเป็นตลาดกทมด้วยไง เจอว่าที่ผู้ว่ากทมก็เลยร้องซะเลย คือพอร้องร้องช่วงบ่ายใช่ไหม เมื่อวานนี้ ค่ะ
เย็นนี่ตำรวจสอนอราชพร้าว
เจ้าของท้องที่มาหาแม่ค้าเลยนะฮะ

นี่มาเลยมาคุยกับคุณป้าเลย
ไหนมาฟงมาเฟียยังไงป้า

ตลาดตรงเนี้ยพอรถเข้ามาก็เก็บสามสิบเลย

ร้องเรียนแล้วเก็บรายเดือนจาก๑๖๐๐ก็ขึ้นเป็น๑๘๐๐
จริงแล้วจะขึ้นมากกว่านั้นแต่เราร้องเรียนไปก็เฉย
ก็เฉยสำนักงานก็เฉยเขตก็เฉยผู้ว่าก็เฉย

ว่าเก่าก็เฉยร้องไปหลายที่แล้ว
ก็สามสิบบาทจอดปุ๊บแม่ค้าที่ไหนจะเข้ามา
จอดปุ๊บเนี่ยคุณจะห้านาทีสิบนาทีลองมาจอดดูเขาฉีกบัตรเขาไม่สน
แล้วก็ตลาดเอกชนเขาเจาะยี่สิบบาทของหลวงเนี่ยสมควรไหม
ที่จะเก็บสามสิบบาทมันไม่สมควรใช่ไหม
ตลาดเอกชนยังเก็บถูกกว่าตลาดกรทม
เอานี่ตำรวจเขาเลยมาฟังให้เลยนะครับ
จากนั้นพี่แม่ค้านี่เขาโพสต์บอกขอบคุณผู้ว่าชัดชาติ
ไปพบท่านตอนบ่ายตอนเย็นตำรวจสนรัฐพร้าวลงมาหาข้อมูลทันที

อ้าว เดี๋ยวเราตามเรื่องแล้วตรวจสอบให้ต่อเพิ่มเติม
โอ้โหแต่แสดงว่า ว่าที่ผู้ว่ารับเรื่อง